ไม้สวยค่ะต้อนรับเข้าสู่สวนกล้วยไม้ของดิฉันเองนะคะ
แต่แหมช่วงนี้ปัญหาน้ำเข็มรุกเนี่ยทำเอากุมขมับเหมือนกันนะคะ
อาจจะต้องมีการเพิ่มน้ำหรือไม่ก็ต้องตัดใจไข่ทิ้งก่อนละค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะกล้วยไม้สวยๆนี้ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หลายคนก็นิยมนำไปบูชาพระหรือว่าเอาไปใช้ในโอกาสต่างๆนะคะต้องบอกว่าตอน
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในบางพื้นที่บางจังหวัดโดยเฉพาะแถบกรุงเทพมหานครหรือว่าภาคกลางตอนล่างอาจจะประสบปัญหากับน้ำเค็มรุกค่ะ
แต่ว่าเป็นข่าวที่น่าทำให้ดีใจคือในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะก็จะมีน้ำฝนมาเติมเต็มเข้ามาแล้วค่ะ
สภาพอากาศในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะเราตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมกันจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ไม่ได้มีฝนมาเป็นปัญหากวนใจท้องฟ้าโปร่งโล่งดีนะคะความร้อนนะคะความร้อนก็คือ
ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเส้นพันสิบจะเป็นลักษณะร้อนอบอ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตเลยว่าเช้าแบบนี้ยังคงรู้สึกได้ว่าหนาวเย็น
แต่ว่ายอดดอยยอดภูยังคงหนาวถึงหนาวจัดนะคะก็ปล่อยเข้าไปสภาพอากาศเขาเป็นในลักษณะแบบเย็นแบบนั้น
แต่ถ้ากลางวันมาแล้วหลังสิบโมงหลังเที่ยงมาบ่ายคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
พื้นที่ประเทศไทยแทบจะทั้งประเทศเลยนะคะขึ้นอุณหภูมิหลักสามสิบห้า สามสิบกว่าๆเนี่ย
ขึ้นไปเลยก็จะรู้สึกได้ถึงความร้อนร้อนแสบผิวเหมือนกับอากาศคนละช่วงเวลาเลยค่ะ
เช้าแบบหนึ่งกลางวันแบบหนึ่งนะคะส่วนฝนในระยะนี้เรียกว่าไม่มีนะคะ
ปลอดโปร่งโล่งดีนะคะรวมถึงคลื่นทางทะเลก็สงบดี
แต่มีภาคใต้ตอนล่างนะคะที่อาจจะมีคลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วสบายสบายค่ะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูก็คือปัญหาเรื่องของภัยแล้ง
เกิดน้ำแห้งค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือน้ำโขง
สังเกตเลยว่าสีน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
สถานการณ์น้ำในลำน้ำโขงเนี่ยถือว่าวิกฤตต่อเนื่องปีนี้ว่ากันว่าวิกฤตหนักสุดในรอบสิบปีนะคะ
น้ำลดระดับเร็วเฉลี่ยต่ำสุดแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเองบางจุดเกิดเป็นหาดทรายกว้าง
นอกจากนี้น้ำก็ยังนิ่งไม่ไหลเชี่ยวเกิดการตกตะกอน
จนเรียกว่าน้ำเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าครามคล้ายกับสีน้ำทะเลมองดูเหมือนจะสวยงามนะคะ
เห็นเป็นโขดหินเป็นดินทรายแบบนี้แต่นี่คือสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่าระบบนิเวศเริ่มเสียหายแล้ว
ก็ต้องช่วยกันนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็การใช้ทรัพยากรน้ำให้คุ้มค่า
อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมพาไปดูวานบรูด้า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปี
จะเป็นช่วงเวลาที่วานบรูด้าเข้ามาหากินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะคะ
และนี่ก็คือสองตัวแรกที่พบในปีนี้ค่ะมันว่ายอยู่ที่บริเวณเกาะบัวตาหลับกับเกาะแม่เกาะค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยยาวประมาณแปดเมตรอีกตัวหนึ่งหกเมตรนะคะกำลังว่ายน้ำหาอาหารคู่กันอยู่
ไม่แน่ใจว่าเป็นวานแม่ลูกคู่เดิมที่เคยมาว่ายน้ำในอุทยานแห่งนี้หรือเปล่าก็ต้องรอตรวจสอบอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ภัยแล้งปีนี้คุณผู้ชมคะก็จะมาประมาณช่วงกลางสัปดาห์หรือว่ากลางเดือนนั่นเองนะคะช่วงเดือนมีนาคมนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงเตือนกันอยู่เป็นประจำนะคะว่าจะมีฝนเข้ามาในช่วงหน้าร้อนเร็วกว่าปกติด้วย
แล้วจะมีฝนมาตั้งแต่ต้นเดือนช่วงสอง สาม สี่มีนาคมก็เตรียมรับมือกับฝนตกเลยนะคะโดยเฉพาะแถบตอนกลางของประเทศนะคะ
ตอนนี้เนี่ยดิฉันโทรเรียกรถน้ำให้มาช่วยเติมน้ำในสวนแล้วค่ะคุณผู้ชมต้องขอตัวไปดูแลก่อนนะคะ
ใครอยากอุดหนุนก็เชิญนะคะสวัสดีค่ะ